ชื่อเด็กหญิงน้องแหม่มนามสกุลดี
อายุ สิบสี่ ปี เป็นคนกัมพูชาค่ะ
ความฝันของหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ
คุณครูภาษาไทยแต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยเลย
จุดเรียบสุขยอมชมน้องแหม่มดีอายุ๑๒ชน
กระโปรงศักดิ์ศาสตร์นัฐนาตรีบำบัยสระเรียนครองเหยียบที่๓คม

ค่ะ แต่ตอนนี้เขาจะเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย
อยากให้เรียนต่อค่ะแต่ไม่มีเงิน
ต้องไปทำงานพิเศษช่วยครอบครัวเราไปทำอะไรครับ
ปะอวนค่ะ วันละร้อยตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็น

จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
มิเป็นธาตุใคร และมีน้ำใจล้นปริม

ร้อง ร้องได้ให้ล้าน